เขาบอกว่าความรักบางทีมันออกแบบไม่ได้
ความรักเนี่ยมันบทมันจะเกิดมันก็เกิด

จะพาไปดูความรักของสาวสวยนะคะ

ดูใจกันได้สามเดือนตัดสินใจแต่งงานกัน

ไปติดตามกันเลยไปร่วมยินดีกับเขากันหน่อยนะคะ
สำหรับพิธีงานแต่งงานหวานของสองสาวค่ะ
ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร ที่ไม่มีใครได้
คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการ
เอ่ยไม่ว่าจะ นาน สัก เท่าอันของจริง อันนี้ของจริง
ไม่ต้องหาว่าคนไหนคือเจ้าบ่าว

ใช่ใช่สวยทั้งคู่ด้วยนะฮะ
นี่คือคุณปัดกับคุณจุนะคะ
คุณจุนางสาวณนัทสิริจันดีวัยยี่สิบสามปี
ชาวทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นวิศวกรโยธาด้วยนะคุณ

หอบสินสอดหลักล้านไปสู่ขอคุณปัด
นางสาวจริยารอดภัยวัยยี่สิบแปดปี
ชาวฉะเชิงเซาเป็นพนักงานขายประกัน
ทั้งคู่เล่าให้ฟังถึงความรักว่าเจอกันผ่านเฟซบุ๊คค่ะ
คุณปัดเนี่ยเป็นแฟนคลับของคุณจุ

ก็พูดคุยทำความรู้จักกันไปประมาณสามเดือนกว่า

โดยที่ที่บ้านของทั้งสองฝ่ายรับรู้
และเข้าใจในความสัมพันธ์และความรักของทั้งคู่
สุดท้ายตัดสินใจแต่งงานกันและที่บ้านก็ยินยอมด้วยนะคะ

แต่ไม่ถึงห้าสิบล้านบาทที่มีคนเขาเอาไปเมาส์กัน
บรรยากาศในงานเนี่ยโอ้โหเนี่ยเห็นไหมคะ
ชื่นมื้นเต็มไปด้วยความรักอบอวนไปด้วยความสุข
โต๊ะไม่พอสำหรับแขกด้วยซ้ำ
คือตอนแรกเขาตั้งใจว่าจะจัดเล็ก
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีหลายคนที่อยากจะมาร่วมยินดีกับเขาสองคน

เขาบอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่
เพียงแค่อยู่ด้วยกันรักกันอยู่ด้วยกัน
ใช้ชีวิตไปด้วยกันเคียงคู่กันแบบนี้

เรื่องพรบชีวิตคู่เขากำลังพยายามผลักดันกันอยู่เนอะ
ต้องที่จะให้เป็นเหมือนพาร์ทเนอร์เหมือนฝรั่ง
บุคคลกับบุคคลไม่ใช่เพศชายหรือว่าเพศหญิง

ก็รอดูต่อไปอนาคตอันใกล้อาจจะมีการทำให้จดทะเบียนได้
ต้องรอรัฐบาลใหม่ใช่ไหม